ถ้าเป็นครอบครัวคนจีนเนี่ยมักจะเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายบ้านอยู่หลายครอบครัวค่ะค่ะ
บ้านนี้คุณผู้ชมคนเป็นพ่อกับลูกสาวมีปัญหากันทะเลาะกันอยู่ตลอดทะเลาะกันบ่อย
คนในบ้านก็รู้นะว่าคู่นี้เป็นทะเลาะกันประจำเลย จนวันหนึ่งฟางเส้นสุดท้าย ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคุณพ่อเอาปืนยิงลูกสาวครับ

นี่คือร่างของลูกสาวก็คือนางสาวนิชาพัฒน์อายุห้าสิบห้าปี
นอนตายจมกองเลือดครับมีแผลโดนยิงด้วยปืนจุดสองสองเข้าศีรษะหนึ่งนัด
จุดที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ตรงห้องครัวหลังบ้าน
บ้านหลังนี้อยู่ริมถนนราชการรถไฟอำเภอเมืองศรีสะเกดครับ

ส่วนคุณพ่อที่ก่อเหตุครับคุณพ่อชื่อคุณพ่อเจนชัยท่านอายุมากแล้วนะ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะเดินเองยังไม่ค่อยจะไหว
พ่อเจนชัยอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วย
รอมอบตัวกับตำรวจหน้าตาท่านนี่เครียดเลยยังตื่นตระหนกอย่างชัดเจน
ตำรวจก็ยึดของกลางเป็นปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกที่อยู่ใกล้ตัวพ่อเจนชัยไป
แล้วค่อยประคองมามาคุณพ่อมาคุณพ่อออกมาก่อน
พาไปขึ้นรถตำรวจไปโรงพักครับ
นักข่าวเราได้มีโอกาสคุยกับญาติ
ญาติเล่าให้ฟังว่าไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะพวกเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
แต่ลูกชายเนี่ยมาบอกว่าอาโก

ป้าเนี่ยเปิดประตูออกมาแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้

พอไปถึงเนี่ยป้าก็เข้ามากอดแล้วบอก

ก็เห็นพ่อเจนชัยเนี่ยยืนอยู่ยืนอยู่ในบ้าน
แล้วหันมาบอกว่ามันตายแล้ว

บอกด้วยว่าปกติเนี่ยพ่อลูกคู่นี้ก็คือลูกสาวคือคุณนิชาพัฒน์
กับพ่อเจนชัยอะ
ทะเลาะประจำ ค่ะ ไม่มีใครกล้ายุ่งด้วยนะเพราะว่าเห็นว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
พ่อลูกทะเลาะกัน พ่อลูกทะเลาะกันแต่คุณผู้ชมครั้งนี้เสียชีวิตเลยครับ
เท่าที่ถามดูเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่า
พ่อลูกคู่นี้เขาทะเลาะกันเรื่องอะไร

ก็ใส่กันละต่างคนต่างไม่ยอมด้วยไงพี่น้ำแข็ง
แต่มันอาจจะเป็นไปได้คือความที่แบบอาจจะอยู่กันมานานก็คิดดูดิตัว
พ่ออายุตั้งแปดสิบกว่าแล้วถ้าทะเลาะกันแบบนี้ทุกวัน มันสะสมสะสม
ใช่เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่หมดเลยนะ
แต่ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับพ่อเจนชัยครับ
ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนด้วยนะ

แล้วก็เตรียมคุมตัวท่านส่งฝากขังศาลจังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ครับ
เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยตำรวจไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าพ่อเจนชัยผู้ต้องหาก็เป็นผู้สูงอายุแล้ว
ไปไหนมาไหนลำบากหลังก่อเหตุก็ไม่มีพฤติกรรมหลบหนี

เรื่องคนในครอบครัวเนอะ

อยู่กันทุกวันถ้ายิ่งถ้าเราเห็นนะ
ว่าคนในบ้านทะเลาะกันบ่อยแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย

ถ้าอยู่ไม่ได้จริงก็อาจจะต้องต้องแยกกัน เออ เออหรือแยกกันดีกว่า